ไปดูเรื่องของสมาคมกีฬายกน้ำหนักนะครับโดยนางบุษบายอดบังเตยยืนยันว่าสมาคมพร้อมให้การช่วยเหลือน้องฟาครับ
นักกีฬายกน้ำหนักในวัยสิบห้าปีที่ก่อนนี้เป็นข่าวโด่งดังในโลกออนไลน์นะครับ
สังกัดโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ได้รับบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมขนาดนี้
อยู่ระหว่างการพักฟื้นแผลผ่าตัดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ
แต่ล่าสุดสภาพจิตใจนั้นก็ถือว่าดีขึ้นมากจริงๆสมาคมก็เตรียมตั้งคณะกรรมการสอบสวนโค้ชนะครับ
ดูแลนักกีฬาว่าสาเหตุใดที่เกิดอุบัติเหตุลูกเหล็กทับน้องฟาจนได้รับบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็จะนำไปปรับแก้ในการเปิดอบรมผู้ฝึกสอนให้นักกีฬานะครับได้ฝึกซ้อมอย่างถูกวิธีครับ